สวัสดีครับมาติดตามสภาพอากาศกันต่อเลยนะครับโดยเฉพาะใครที่จะต้องเดินทางหลายจุดหลายเส้นทางยังคงเป็นเส้นทางที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เข้าสงกรานต์วันนี้ยังมีหลายพื้นที่นะครับที่มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองอยู่แต่ว่าบางพื้นที่นั้นอากาศยังคงร้อนอยู่นะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือฟ้าค่อนข้างโล่งนะครับส่วนใหญ่นั้นไปออกกันอยู่จุดเดิมๆนะครับก็คือบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ตะวันออกพื้นที่เหล่านี้ใครจะใช้รถใช้ถนนก็ระวังกันหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันนะครับว่าจุดที่จะต้องเจอกับฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะครับมีจุดไหนบ้างนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าความแปรปรวนที่เกิดขึ้นนี้เป็นลักษณะของความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงนะครับมาเจอกับอากาศเย็นที่มาจากจีนครับเจอกันแบบนี้ก็ทำให้เกิดลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆในแนวตั้งนะครับซึ่งถ้าหากใครเห็นกลุ่มก้อนเมฆก่อตัวมาใหญ่ๆดำๆเนี่ยนะครับให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่ากลุ่มเมฆเหล่า
นี้ทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้นได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่หลายพื้นที่ที่ได้กล่าวไปเนี่ยนะครับมีฝนมีลมเข้ามาปกคลุมก็จะทำให้อากาศเนี่ยเย็นลงค่อนข้างเยอะทีเดียวโดยเฉพาะอีสานจะสังเกตว่ามีบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนืออากาศยังคงร้อนระอุอยู่นะครับประมาณสี่สิบองศาก็เพราะว่าฝนนั้นอาจจะ เข้าไปไม่ถึงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็ต้องรอลุ้นนะครับว่า ในช่วง
สุดสัปดาห์โอกาสการเกิดฝนเนี่ยนะครับจะมีอีกครั้งหนึ่งและฝนครั้งนี้ก็จะค่อยๆเข้ามาบรรเทาสถานการณ์ความร้อนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนด้วยนะครับนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ความแปรปรวนสภาพอากาศโดยเฉพาะเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะครับส่วนใหญ่นั้นจะอยู่จุดเดิมๆอยู่เลยนะครับอย่างที่บอกไปหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามาปกคลุมบางจุดบางพื้นที่ในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างภาคกลาง

ของหมอกควันด้วยนะครับดังนั้นช่วงนี้อาจจะต้องทนหน่อยนะครับแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยรวมไปถึงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ